มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเจ้าของรถบอกจอดรถเอาไว้
ก็แถวแถวหน้าบ้านตัวเอง จริงๆจอดไว้มาสามวันแล้วครับ
มันไม่มีอะไรหรอกอยู่ดีปรากฏออกมารู้อีกที
รถไหม้ทั้งคันเลยดูกล้องวงจรปิดค่ะ
โอ้โหนี่ดีนะดีอะไรรู้ไหมดีที่มันมีกล้อง อ่า
ถึงได้รู้ว่าใช่ไม่งั้นเราจะรู้ไหมว่าอยู่ดีออกมา
เอ้า รถฉันถูกเผาเป็นตอตะโกเลยทั้งคัน เนี่ย นี่เขาถืออะไรมา
คือลักษณะเหมือนจอดเสร็จปุ๊บมีผ้าผืนหนึ่งคล้ายกับเสื้อหรือผ้า
ครับ แล้วเขาเอาไปชุบน้ำมันเครื่องพี่เบิร์ตพอชุบเสร็จเขาเอาไอ้ผ้านะที่มีน้ำมันอะ
พาดใส่รถกระบะซึ่งรถกระบะคันนั้นมีมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อยู่บนรถเขาอีกทีที่เขาจะเอาไปซ่อม ที่อู่แล้วก็จุดไฟแล้วก็เผา ครับ
ปรากฏไหม้หมดเลยเสียหายทั้งคันนะคะแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลย
เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าของรถคันที่เสียหายเนี่ยบอกโอ้โหเกาหัวแกรกเลยทีเดียว
นายประพันธ์วัยจันทร์อายุสามสิบหกปีค่ะบอกไม่รู้เรื่องเลย
จอดรถเอาไว้ดีดีเตรียมที่จะเอารถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อยู่บนท้ายกระบะเอาไปซ่อมที่อู่
จอดมาสามคืนก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่รู้จริงผู้ชายคนนี้

ไม่รู้ไม่รู้สาเหตุน่าจะเป็นใครไม่รู้น่าจะเป็นมือดีมั้งครับ
มีมอไซคันหนึ่ง อ๋อ จอดได้ประมาณสามวันแล้ว
จอดตรงเนี้ยสามวันแล้ว แล้วเราเรามีปัญหาใครอะไรไหมครับ
ไม่แน่ใจนะครับเรื่องปัญหา ไม่แน่ใจ
แต่รถอะไอ้มอไซคันนี้จะไปอู่
แล้วทีนี้อู่เขาปิดครับก็เลยเอามาไว้มาจอดไว้ตรงนี้
เพราะทุกทีผมก็จอดทิ้งอยู่แล้วคันนี้เพราะผมไม่ได้ใช้เลยแล้วคันนี้จอดไว้นานแล้ว
เนี่ยผู้เสียหายคุณประพันธ์เนี่ยงงจริงไหม้ทั้งคันเลยนะคะ
ทั้งรถกระบะทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วคืออย่างนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะในคืนวันที่สิบแปด
พฤษภาคมที่ผ่านมาตอนประมาณตีสามครึ่งแต่ตำรวจทำงานเร็วจริง
เพราะพอตรวจกล้องวงจรปิดรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชนบุรี
เสร็จแล้วตำรวจพอรู้ตัวคนก่อเหตุก็ขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาค่ะ
แล้วมาทราบแบบนี้ว่าเอ้าตัวคนก่อเหตุเป็นลูกน้องเก่าที่อู่ซ่อมรถ
ของพ่อคุณประพันธ์ที่เป็นผู้เสียหายคือพ่อเขามีอู่ค่ะ
แล้วเนี่ยคนก่อเหตุเป็นลูกน้องของพ่อ โกรธอะไรกันมา
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคนก่อเหตุชอบเมา
เมาแล้วมีปากเสียงกับพ่อจนถูกพ่อเนี่ยไล่ออกไป
แล้วนี่อาจจะเป็นชนวนเหตุที่เขาให้ทำให้เขาเกิดความแค้น
มาก่อเหตุเผารถของคุณประพันธ์แบบนี้ค่ะอืมรู้ตัวแล้วนะ